ขยับมาใกล้ค่ะมาให้กำลังใจนะคะ

ถ้าใครได้ติดตามข่าวอย่างที่ทราบกันนะคะ
พี่นิ้งเพิ่งโพสต์ภาพนี้นะคะ
ก็เป็นภาพที่เจ้าตัวกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ

แล้วก็ล่าสุดค่ะบ่ายวันนี้นี่เองค่ะ
นิ้งก็ได้อัปเดตอาการป่วยของตัวเองนะคะ

ต้องกลับเข้าไปโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนเลยล่ะค่ะ
เนื่องจากเธอมีอาการถ่ายเป็นเลือดค่อนข้างเยอะนะคะ
แต่พี่นิ้งบอกว่าในความโชคร้ายก็ยังมีเรื่องดีค่ะ
เพราะแทนที่ต้องรอคิวตรวจของอาจารย์หมอวันที่สองนะคะ
กลายเป็นว่าได้ส่องกล้องแบบเร่งด่วนค่ะ
เพื่อตัดชิ้นเนื้อในลำไส้ใหญ่ไปตรวจนะคะ
วันนี้กำลังให้เลือดถุงที่สี่นะคะ
นิ้งนะคะบอกด้วยว่าส่วนมากที่เป็นอยู่ทุกวันนี้

มาต่อกันอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
ครอบครัวนี้นะคะต้องให้กำลังใจเช่นกันค่ะ
สำหรับอาการป่วยของคุณพ่อของนางเอกสาวน้องแต้วนัทพรนั่นเองคุณผู้ชมนะคะ
คุณพ่อประสบปฏิเหตุจนต้องเข้ารับการผ่าตัดถึงห้าครั้งด้วยกันค่ะ
ล่าสุดค่ะวันนี้ทั้งแต้วพี่สาวแล้วก็คุณต้นอาจแฟนเก่าของแต้วเนี่ยค่ะ
รวมไปถึงเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงค่ะ
พากันประกาศขอรับบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ยค่ะตามตามที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนะคะนะคะ
ให้คุณพ่อนรงเตมีรักเป็นการด่วนค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพซอยศูนย์วิจัยนั่นเองค่ะ
โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะบริจาคได้ต้องเป็นเพศชายนะคะ
อายุ สิบแปดถึงห้าสิบ ปี มีน้ำหนักตัว ห้าสิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป
ต้องเคยบริจาคโลหิตอย่างน้อยหนึ่งครั้งและไม่เว้นระยะห่างนานเกินหกเดือนนั่นเองค่ะ
ใครมีคุณสมบัตินะคะสามารถบริจาคได้ก็สามารถติดต่อได้นะคะคุณผู้ชม
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขอส่งกำลังใจให้คุณพ่อของน้องแต้วหายป่วยไวด้วยละกันนะคะ ก็ส่งกำลังใจ